เจ๊มอยอันนี้เจ๊มอยใช่ไหม อันนี้เจ๊มอย เจ๊มอยเจ๊มอยร้อยแปด เจ๊มอย
ข่าวใหญ่นั้นคืออะไรโดยส่วนใหญ่เนี่ยคาดเดาถึงการแต่งงานของนางเอกซุปตา
ชื่อดังสองคนคืออย่างคู่ของแต้วกับไฮโซประไนจะแต่งเขาเหรอ
รู้ นะฮะ ยังหรอกเขาจะรีบแต่งทำไมอะ แล้วก็ ทั้งสองคนเนี้ย จะมี
ผมว่าที่เจ๊มอยเขาขึ้นอะ
เขาไม่น่าจะ บอก หมายถึง เรื่องนี้ หรือเปล่า ว่าเป็นข่าวใหญ่หมายถึง เรื่องนี้ งานแต่งงานใช่ไหมไม่ใช่เรื่อง

อาจจะไม่ใช่เรื่องแต่งงานหรือเปล่าเพราะเขาเขาไม่ได้บ่งบอกนี่ใช่ไหม